ดูเหตุสยองที่เกิดขึ้นที่เกาะล้านนะฮะ

คือผู้หญิงคนไทยนะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ
แล้วลงเล่นน้ำทีนี้จังหวะที่ลงเล่นน้ำมันน่าจะเลยออกไปจากทุ่นที่กันเอาไว้ค่ะ
ตอนนี้ยังหาร่างของแฟนนุ่มของผู้หญิงคนนี้ไม่เจอนะ ชาวต่างชาติเนี่ยนะคะ
คือเป็นแผลเยอะมากนะคะ ข้อเท้าหายไปที่เข่าที่หน้าที่คอนะคะ เย็นเมื่อวานนี้ ครับ
เมืองพัทยาค่ะเพราะว่าได้รับแจ้งว่าเจอศพผู้หญิงเนี่ย
ถูกเรือสปีดโบ๊ทชนจนเสียชีวิตผู้หญิงคนที่เสียชีวิตคือนางสาวนราดา
ได้ชัยสงฆ์อายุ ยี่สิบ ปีค่ะ สภาพคือใส่เป็นบิกินี่ค่ะ
แล้วก็มีบาดแผลโดนใบพัดของเรือเนี่ยฟันโอ้คุณ
ดิฉันเห็นสภาพศพแบบที่ยังไม่ได้เซ็นเซอร์คือข้อเท้าข้างขวาเนี่ยขาดหายไปเลย
มีแผลเวอะหวะนะคะที่บริเวณราวนมที่หัวไหล่ที่ลำคอที่ต้นแขนซ้ายที่หัวเข่า

ใช่ค่ะแล้วทางด้านแรงงานต่างชาติที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าผู้ตายคือฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะหญิงไทยเนี่ยลงเล่นน้ำกับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติ
ออกไปนอกทุ่นเล่นน้ำห่างจากฝั่งเนี่ยเกือบห้าสิบเมตรนะ
ทีนี้เรือสปีดโบ๊ทมาคุณผู้ชมนึกถึงภาพเวลาที่เรือสปีดโบ๊ทมันแล่นอยู่ในทะเลเนี่ย
หน้าเรือสปีดโบ๊ทมันจะเชิดขึ้นหน่อยนะคะทีนี้เรือสปีดโบ๊ทมาเป็นเรือสปีดโบ๊ทแบบสองเครื่องยนต์
คงจะมองไม่เห็นนะคะพุ่งชนไปจนร่างของทั้งสองคนจมน้ำ
แล้วหลังจากนั้นร่างฝ่ายหญิงลอยขึ้นมาในสภาพที่โดนใบพัดเนี่ย
ฟันตามร่างกายส่วนฝ่ายชายเนี่ยยังหาไม่เจอนะคะ
เจ้าหน้าที่ทีมดำน้ำมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาเนี่ยเป็นสิบนายเลย
ดำลงไปงมค้นหาแล้วก็ยุติการค้นหาไปตอนสามทุ่ม
เพราะว่ากระแสน้ำใต้ทะเลเนี่ยมันแรงมากรวมถึงสภาพตอนนั้นเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นแล้วมันมืดมากนะคะ
และจากการสืบสวนเนี่ยทราบว่า ผู้ตายรวมถึงแฟนหนุ่มชาวต่างชาติเป็นชาวรัสเซียอายุ ยี่สิบ ปี
คบหากันได้อาทิตย์เดียวค่ะแล้วก็พากันมาเที่ยวพักผ่อนที่นี่นั่นแหละแล้วมาประสบอุบัติเหตุ
ก็เจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มตัวได้เจ้าตัวก็ยอมรับค่ะแบบตกใจด้วยนะ
คุณผู้ชมฮะตัวเขาบอกแบบนี้ตอนขับออกมาจากเกาะล้านเนี่ย
คือมันเหมือนลักษณะชนอะไรบางอย่าง มันสะดุดสะดุดฮะ ค่ะ
แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าเป็นการชนคนและตอนนั้นนะฮะก็ขับเรือไปตามปกติ
เพื่อไปส่งนักท่องเที่ยวจากเกาะล้านเข้าสู่พัทยา
ปรากฏว่าตอนนั้นไม่ได้เอกใจอะไรเลยว่าเป็นการชนคนแล้วทำให้คนตายนะครับ
ค่ะ เบื้องต้นเนี่ยก็ถูกแจ้งข้อหานะคะ กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ทีนี้ณตอนนี้เนี่ยนำศพผู้หญิงขึ้นมาได้แล้ว แต่ว่าแฟนหนุ่มชาวต่างชาติเนี่ยยังหาไม่เจอ
เราก็สอบถามไปเหมือนกันนะคะว่าจะมีการออกค้นหาร่างผู้สูญหายคนนี้แหละค่ะ
ชายชาวต่างชาติชาวรัสเซียวัยยี่สิบปีนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่แจ้งว่าตอนนี้ทะเลยังมีคลื่นลมแรง

ยังไม่ได้มีแผนว่าจะออกไปค้นหาในเวลากี่โมงนะคะ